คุณผู้ชมคะเราตามเรื่องน้องฟ้าให้
ตามคำเรียกร้องของคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมอยากให้ทีมข่าวของเราเกาะติดชีวิตของน้องฟ้าให้หน่อย
ลูกจ้างหนุ่มวัยยี่สิบเก้าปีนายจิรวัตรเล้าสุวรรณหรือน้องฟ้านะคะ
ที่เราตามข่าวกันมาว่าถูกอดีตในจ้างอย่างเจ๊กั้ง
และในอ้วนลูกน้องเจ๊กั้งทำร้ายร่างกายต่อเนื่องมาหลายปีจนบอบช้ำทั้งกายใจ
คือตอนนี้ได้รับความช่วยเหลือแล้ว น้องฟ้าสภาพจิตใจดีขึ้นมาก
คุณผู้ชมเป็นเหมือนกันไหมคะเวลาดูข่าวน้องฟ้าแล้วน้ำตาไหล
น้ำตาจะไหลคุณผู้ชมหลายท่านส่งข้อความมาแบบนี้พี่อุ๋ย
แล้ววันนี้น้องฟ้าพอออกไปข้างนอกเนี่ยนะไปใช้ชีวิตไปทำบุญไปจ่ายตลาด
คนจำได้และทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยคุณผู้ชมว่า
เห็นน้องฟ้าแล้วน้ำตาจะไหล บางคนดูข่าวบอกร้องไห้เลย
อยากให้กำลังใจเนี่ยค่ะเราให้กำลังใจน้องฟ้ากันหน่อย
เดี๋ยวดูนะคะว่าวันนี้น้องฟ้าไปทำอะไรมาบ้าง
เราส่งคุณชมพู่สรรพัฒน์ทีมข่าวของเราไปตามติดชีวิตน้องฟ้า
เช้าวันนี้ไปที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดสิงห์บุรี
ฟ้าไปกับพี่ชายนะคะก็คือในจรนะคะ
ไปเข้าพบเจ้าหน้าที่เพื่อติดต่อรับสิทธิ์ในฐานะผู้เสียหาย
โดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพจะเข้ามาดูแลเยียวยาค่ะ
มีการดูแลเยียวยาเรื่องอะไรบ้าง ยกตัวอย่างนะคะ
เช่นค่ารักษาพยาบาลค่าขาดประโยชน์ในการทำมาหากินประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
ครอบครัวก็วางแผนเตรียมให้น้องฟ้าประกอบอาชีพค้าขาย
แล้วก็ทำในสิ่งที่น้องฟ้าชอบค่ะ ทีนี้ค่ะ ครับ
น้องฟ้าไปตลาดคุณผู้ชมตลาดเทศบาลสิงห์บุรี
ไปเลือกซื้อดอกไม้ไปไหว้พระซื้อดอกบัวสี่กรัมและกล้วยไม้หนึ่งกรัมค่ะคุณภาคภูมิ
แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูไปด้วยกันพอน้องฟ้าเดินไปในตลาดนะ
ทุกคนจำได้คนดูข่าวคนอยากให้กำลังใจ
พ่อค้าแม่ค้าคนเดินตลาดจำได้ เดินมาทักเลยนะมาคุยกับน้องฟ้ามาให้กำลังใจน้องฟ้า ครับ
น้องฟ้าอมยิ้มยิ้มด้วยความชื่นใจอะ ร้านดอกไม้บอกไม่เก็บเงิน ไม่เก็บเงินเลยนะ
ไม่เก็บเงินเลยน้องฟ้าเลือกเลยอยากได้ดอกบัวอยากได้อะไรเลือกไปเลยขอร่วมเป็นสะพานบุญด้วย
ก็มอบดอกไม้ให้น้องฟ้าไปไหว้พระนะคะครับแม่ค้าร้านดอกไม้ใกล้ใกล้กันตรงนั้นชื่อว่านางดาวเรืองค่ะ
ก็เอาพวงมาลัยดอกพุธหนึ่งพวงมามอบให้กับน้องฟ้าคือแบบให้ในมือเลยอยากจะให้น้องฟ้าไปไหว้พระที่วัด
นางดาวเรืองแม่ค้าที่มอบพวงมาลัยให้อะค่ะ น้ำตาไหลเลยคุณผู้ชม บอกสงสารน้องฟ้ามาก ดูข่าวน้องฟ้ายิ่งมาเจอตัวจริงเนี่ยเธอน้ำตาไหลเลยนะคะ
ทีนี้น้องฟ้าก็เดินเลือกซื้อขนมหวานผลไม้ดอกไม้ไปถวายพระที่วัดค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าร้านดอกไม้เขาบอกเลยว่าพอเห็นน้องฟ้าตัวจริงเนี่ยนะหลังจากติดตามข่าวเนี่ยน้ำตาไหลเนี่ยนะคะกำลังจะมอบดอกไม้ให้น้องฟ้า
น้องฟ้ายกมือไหว้ ด้วยความดีใจ พ่อค้าแม่ค้าบอกน้ำตาไหลมากทุกครั้งที่ดูข่าวน้องฟ้าน้ำตาไหลตลอดเลยเพราะสงสารมากค่ะ โอ้โห
สงสารน้องครับพี่เห็นตั้งแต่ตอนดูข่าว ก็แบบ สงสารเห็นน้ำตาร่วงเลยนะครับพี่สงสารเขา
ไม่อยากจะพูดแล้วก็ร้องไห้อยากจะร้องไห้ ให้น้องไปทำบุญจะได้แบบบุญจะได้หนุนให้เขาดีๆขึ้นนะก็อยากให้กำลังใจให้เขาหายไวๆมีสุขภาพจิตที่ดีให้ใช้ชีวิตเหมือนเรานี่แหละ
นี่นะคะทุกคนบอกว่าอยากจะให้น้องฟ้ามีชีวิตที่ดีขึ้น พอซื้อของทำบุญเสร็จค่ะน้องฟ้าและญาติขับรถไปที่วัดน้อยเจริญธรรมเป็นวัดที่แม่ชีเคยให้ความช่วยเหลือตอนที่ฟ้าหนีออกจากบ้านเจ๊กั้งอะค่ะ พอไปถึงก็เข้าไปคุยกับแม่ชีไปขอบคุณแม่ชีที่ช่วยเหลือนะคะแม่ชีท่านก็ให้กำลังใจน้องฟ้าในการเริ่มต้นชีวิต ครับ
ใจที่ได้เจอแม่ชีซึ่งแม่ชีก็อวยพรน้องฟ้าบอกเลยว่าผมจะบวชค่ะ อยากบวชเพื่อเป็นมงคลและเริ่มต้นชีวิตใหม่ เหรอฮะ
ได้มาทำบุญ ก็ ถวายสังฆทานก็อวยพรให้หายไวๆ ดีใจครับ
เคยคิดอยากกลับมาที่วัดนี้อีกรอบนึงเพื่อขอบคุณแม่ชีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ตั้งใจจะมาอยู่แล้ว เขาเรียกอะไรเป็น สิริมงคล
ถือว่าเป็นการทำบุญให้กับการเริ่มต้นชีวิตใหม่

มีโอกาสเราอยากบวชไหมถ้ามีโอกาสสักครั้งในชีวิต อยากครับแต่

ครับ บวชเริ่มต้นชีวิตใหม่

วันนี้เราได้ไปคุยกับพี่สะพ้ายของน้องฟ้าด้วยนะฮะ

ณปัจจุบันนี้เนี่ย
สามารถช่วยเหลือน้องฟ้ามาได้เนี่ย
ก็เบาใจแล้วก็สบายใจมากขึ้น
ที่ยังเครียดก็คือเรื่องคดีความ
เกี่ยวกับการเอาผิดกับคนที่เกี่ยวข้องต่าง
หลายครั้งที่น้องฟ้าถูกเจ๊กั้งทำโทษทำร้าย
แต่ว่าน้องฟ้าเนี่ยไม่ยอมบอกว่าใครเนี่ย
น้องฟ้าบอกกับพี่สะพ้ายว่า
เพราะว่ารักเจ๊กั้งเหมือนกับแม่
แล้วก็เหมือนเป็นการปกป้องแม่ของตัวเอง
รักแล้วก็เคารพเจ๊กั้งเหมือนกับแม่แท้
เวลาถูกทำร้ายเวลาพี่ชายไปเจอก่อนหน้านี้
ฟ้าก็เลยไม่บอกว่าใครทำร้าย
หรือว่าหนีไปมีคนมาเจอแล้วเจ๊กั้งส่งคนมาตาม
ฟ้าก็ไม่บอกเพราะว่าเขารักเจ๊กั้ง
เขารักเจ๊กั้งเหมือนแม่แท้ประมาณอย่างนั้น
พี่สะพ้ายยืนยันว่าน้องฟ้าเป็นคนมีจิตใจดีมากนะครับ
ไม่เคยพูดจาให้ร้ายใครเลย ค่ะ
จนถึงขณะนี้ยังไม่เคยโกรธแค้นหรือว่าอาฆาตอะไรทั้งสิ้นกับเจ๊กั้งเลย
เคยสังเกตว่าน้องฟ้าเนี่ยเป็นคนเดียวในบ้านที่มักถูกเจ๊กั้งทำร้ายร่างกายมาตลอด
ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะเจ๊กั้งเนี่ยมีปมเรื่องเก่าหรือเปล่า
คือคนงานก็ตั้งเยอะลูกจ้างก็ตั้งเยอะในบ้านเนี่ยทำไมไม่ทำร้ายมาทำร้ายฟ้าอยู่คนเดียว
อาจจะเป็นปมเรื่องที่ว่าพี่ชายของน้องฟ้าก็คือจรเนี่ย เคยเป็นแฟนกับเจ๊กั้ง ค่ะ

ปีก่อนเนี่ยพี่ชายของน้องฟ้าเนี่ยแล้วก็พี่สะพ้ายเนี่ย
ก่อนที่จะแต่งงานกันเนี่ยพี่ชายของน้องฟ้าเขาเคยคบหากับเจ๊กั้ง
ตอนที่ไปทำงานอยู่ที่บ้านเจ๊กั้งคบหากันอยู่สี่ปีแล้วก็เลิกลากันไป
ก่อนที่จะมาคบหากับภรรยาคนปัจจุบันก็คือพี่สะพ้ายคนนี้แล้วก็แต่งงานกัน
คนงานเก่าอะไรอย่างนี้ที่ออกไปก็บอกว่า
เขาเขาทำร้ายฟ้าคนเดียวในบ้านนั้น
คือรู้ว่าเออเป็นแค่แฟนเก่าก็คือแฟนเก่าเราไม่ได้อยากไปขุดคุย
แบบนี้เราก็พี่ถามจริงคือคิดไหมว่าเอ๊ะ เออบางทีขึ้นได้ว่า
เขาทำร้ายเฉพาะฟ้าเนี่ยเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเคยเป็นน้องของแฟนเก่าเขาหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
เขาอาจจะโกรธก็ได้บางทีหนูก็ไม่รู้ว่าหนูไม่รู้จิตใจเขาหนูไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอะ
เคยเจอบ่อยค่ะแล้วก็เคยพาลูกสาวไปเจอด้วยเหมือนกัน
เขาก็คุยกับหนูกับลูกหนูแบบปกติเหมือนก็ไม่ได้โกรธไม่ได้แค้นไม่ได้อะไร

แต่เราไม่รู้ว่าใจเขาคิดอะไร ค่ะ
อย่างที่บอกพี่เห็นหน้าแต่ไม่เห็นใจเขา
ก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังแล้วฮะ ค่ะ
พอคุณจรพี่ชายของน้องฟ้าเขา เลิกกับเจ๊กั้งก็ขอออกจากบ้านไปทำงานที่อื่น
กั้งก็เลยบอกเอาถ้างั้นขอฟ้าน้องชายเนี่ยมาช่วยงานแทนกันแล้วกัน
แล้วเรื่องมันก็เลยเถิดมาแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ
พี่สะพ้ายของน้องฟ้าบอกว่าหลังจากที่มีการสอบปากคำไปเมื่อวานนี้นะครับ
ทำให้ทราบว่าไม่ใช่แค่เจ๊กั้งหรือว่าในอ้วนเท่านั้นที่ทำร้ายน้องฟ้า
ยังมีสามีของเจ๊กั้งด้วยที่ทำร้ายร่างกายน้องฟ้า
ใช้ไม้เบสบอลฟาด เดือนนึงเนี่ยจะโดนสามสี่ครั้งนะ
บอกว่าน้องฟ้าเนี่ยทำผิดเลยต้องลงโทษ ไม่รวมพฤติกรรมใช้สายยางมายัดปาก
เปิดน้ำกรอกปาก ทำร้ายด้วยวิธีการอีกหลายอย่างอีกสารพัดสารพัน
ใช้ไม้เบสบอลตีแต่ก็ไม่บ่อยเดือนละ สองถึงสาม ครั้ง
เดือนละสองถึงสามครั้ง ตีเพราะอะไร ค่ะ ก็
เขาบอกว่าเขามีความผิดแต่เราก็ไม่รู้ว่าน้องมีความผิดอะไร
น้องเล่าให้ฟังว่าเออมีแบบว่าเอาสายางกอกปากแล้วก็เปิดน้ำใส่อะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกทำสองคนก็คงเป็นเจ๊กับไอ้อ้วน
น้องล้างจานไม่สะอาดไม่สำลักหรอฟ้า
น้องก็บอกว่าเออมันก็ออกปากออกจมูกอะพี่ จนบางทีก็แบบไม่ได้สติเลยก็มี
พูดไม่ออกพี่ได้แต่น้ำตาไหลเจ็บใจที่ไม่สามารถช่วยน้องได้
ตำรวจเขาคงต้องค่อยคุยไปใช่ไหมฮะ
ขยายผลเกี่ยวกับข้อมูลต่างไปนะครับ
เพราะว่าคือฟ้าเองก็โดนแบบโดนหนักนี่โดนเป็นปีอะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้คนที่ถูกดำเนินคดีก็คือเจ๊กั้งกับในอ้วน
ใช่ แต่ก็ยังไม่ได้มีการพูดถึงสามีของเจ๊กั้ง
เพราะฟ้าเองก็บางทีเขาก็ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงบุคคลต่างมากนัก
อาจจะด้วยความจิตใจดีหรือว่าด้วยความเกรงใจหรือความรักเจ๊กั้งอะไรต่างนานาเนี่ยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้พนักงานสอบสวนสพอินบุรี มาที่วัดน้อยเจริญธรรมด้วยนะครับ
มาสอบถามข้อมูลต่างจากฟ้าเพิ่มเติม

ส่วนบ้านของคุณจรพี่ชายที่น้องฟ้ามาอยู่ด้วยตอนนี้อยู่ที่ลบบุรี
นี่ฮะฟ้าก็เคยหนีมาที่วัดแห่งนี้ด้วย
วัดน้อยเจริญธรรมเมื่อมกราคม
พนักงานสอบสวนเลยให้ฟ้าช่วยชี้จุด
ตอนที่หนีออกจากบ้านเจ๊กั้งแล้วมาพักอยู่ในวัดหน่อย
นี่น้องฟ้าบอกหนีมาอยู่ที่วัดเนี่ยนี่ฮะ
มานอนอยู่ในห้องน้ำ โอ้ยเนี่ยค่ะ ถามว่าเอาแล้วทำไมมานอนอยู่ในห้องน้ำ
น้องฟ้าบอกก็มันอุ่นดีแล้วไม่มียุงนะ
แล้วก็เข้าไปเนี่ยฮะทำท่านอนให้เราดู
คือให้ตำรวจเขาดูด้วยนะเพราะตำรวจเขาให้มาชี้จุดหน่อยเพื่อประกอบสำนวนคดีบอกเคยหนีมาที่เนี่ยแล้วก็เลือกนอนในห้องน้ำแล้วกันเพราะว่ามันอุ่นดีแล้วก็ไม่
ยุงด้วย นี่ฮะ จากนั้นก็ไปชี้จุด ที่เป็นยางล้อรถยนต์นะครับ
อยู่ด้านหน้าห้องน้ำของวัด ถามว่าจุดนี้เนี่ยมาทำอะไร
น้องฟ้าบอกว่าตอนนั้นออกมานั่งตากแดดอยู่หน้าห้องน้ำ
เพราะวันที่หนีออกมาจากบ้านเจ๊กั้งเนี่ยช่วงนั้นอากาศมันหนาว
แล้วเขามาเนี่ยเขามาแบบเสื้อแขนสั้นไม่มีเสื้อแขนยาว
คือมันหนาว นอนอยู่แล้วหนาวก็ออกมานั่งตากแดดให้มันอุ่น
ก่อนที่แม่ชีท่านจะมาช่วยเหลือนะ
น้องฟ้ายังพาผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณชมพู่สรรพัฒน์ ไปที่ม้าหินอ่อนที่หน้าห้องน้ำในวัด
จุดนี้บอกผมมานั่งกินข้าวแม่ชีท่านมาเจอ แล้วก็เอาข้าวมาให้
นะมีข้าวถุงหนึ่ง กับข้าวอีกถุงหนึ่ง นั่งกินอยู่คนเดียวตรงเนี้ยวันที่หนีมา
นี่ฮะ น้องฟ้าบอกว่า ผมยังไปช่วย
กวาดวัดเลยนะไม้กวาดทางมะพร้าวเนี่ยไปช่วยกวาดลานวัดตรงจุดหน้าห้องน้ำ
วาดใบไม้ นะ นี่ฮะเจ้าหน้าที่เองก็มาบันทึกภาพต่างๆนะครับ
เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีนะครับ การกวาดใบไม้ของน้องฟ้าเนี่ย ค่ะ
คือน้องฟ้าบอกว่าตอนนั้นก็หนีมาก็ไม่รู้จะทำอะไรด้วย
ก็อยากตอบแทนแม่ชีที่ท่านหาข้าวมาให้หาผ้ามาห่มนะ
ตอบแทนวัดที่ให้อยู่ให้พักพิงก็เลยกวาดลานวัดให้
นี่ฮะในช่วงเวลานั้น เสร็จเรียบร้อยทำบุญเสร็จ
ให้ข้อมูลกับตำรวจเสร็จ น้องฟ้า นี่ฮะ จำลองจุดต่างๆแล้วเนี่ยนะฮะ
หลังจากที่หนีมาอยู่ที่วัดเนี่ยประกอบสำนวนคดีเรียบร้อย
ก็เดินทางกลับไปที่บ้านของพี่ชายที่ลบบุรี นี่ฮะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับพนักงานสอบสวนบอกว่า
จากการสอบปากคำน้องฟ้าเนี่ย เมื่อวานนี้ก็คุยไปห้าชั่วโมงกว่านะ
วันนี้ก็มาสอบถามเพิ่มเติมถ่ายรูปเพิ่มเติม
เจ้าหน้าที่สอบปากคำกำนันสอบปากคำแม่ชีที่ช่วยเหลือน้องฟ้า
ตอนที่หนีมาที่วัดที่นี่ด้วยนะครับวัดน้อยเจริญธรรม

ขณะนี้พนักงานสอบสวน ได้ออกหมายเรียกนายนพรัตน์ที่เป็นสามีเจ๊กั้งแล้วนะฮะ ค่ะ
เพื่อให้มาสอบปากคำเพิ่มเติมในวันจันทร์ที่ยี่สิบธันวาคมที่จะถึงนี้
หลังจากมีข้อมูลว่านอกจากเจ๊กั้งกับนายอ้วนลูกน้องคนสนิทมือขวาของเจ๊กั้งเนี่ย
ยังมีนายนพรัชสามีเจ๊กั้งที่ทำร้ายน้องฟ้าด้วย
ออกหมายเรียกครั้งแรกให้มายี่สิบธันวาคมวันจันทร์หน้า
แล้วถ้ายังไม่มาจะออกหมายเรียกครั้งที่สอง ถ้ายังไม่มาพบเจ้าหน้าที่อีกก็ต้องออกหมายจับตามขั้นตอนต่อไป
ค่ะ คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาบอกว่านอกจากตามติดชีวิตน้องฟ้าตามเรื่องคดีให้ด้วยนะ
เจ๊กั้งในอ้วนที่รุมทำร้ายน้องฟ้ารวมถึงสามีของเจ๊กั้ง
เราตามให้แน่นอนเพราะว่ามันมีมุมในเรื่องของการใช้ชื่อน้องฟ้าไปเปิดบัญชีธนาคาร
ทำธุรกรรมทางการเงินไปเปิดบริษัทอันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องขยายผลต่อ
ทีนี้ค่ะอยากจะพาคุณผู้ชมไปที่บ้านเจ๊กั้งกันอีกสักรอบหนึ่ง
วันนี้ทีมข่าวของเราไปดูที่บ้านเจ๊กั้งนะคะบ้านก็ปิดประตูเงียบมองเข้าไปด้านในไม่มีคนก็เห็นแต่สุนัขเห็นไหมคะประมาณสักห้าหกตัวได้
สุนัขก็เห่าออกมาจากในบ้าน บ้านอยู่ในพื้นที่ตำบลท่างามอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
นี่คือบ้านของเจ๊กั้งนะคะ สุนัขก็มีทั้งพันใหญ่พันเล็กยืนเห่าอยู่แบบนี้ไม่มีคน ไม่เห็นคนไม่มีใคร อยู่เลย แล้วเขาจะเลี้ยง
ใครจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ย ใช่ไงสุนัขก็วิ่งออกมาเห่าแบบนี้ ทีมข่าวของเราได้คลิปนี้มาคุณผู้ชมคะ ครับ
ถ่ายวันนี้เลยนะเมื่อตอนบ่ายมีรถกระบะสี่ประตูสีบรอน มาจอดหน้าบ้าน มีผู้ชายผมเกรียนๆนะคะ สองคน เดินลงจากรถและเข้าไปในบ้านเจ๊กั้ง ครับ
รถคันนี้เห็นไหมคะ นั่นคือรั้วบ้านเจ๊กั้ง แล้วเหมือนกับว่าผู้ชายที่เดินเข้าไปในบ้านอะไปปล่อยสุนัขออกมาให้วิ่งในลานหน้าบ้าน อืม ครับอื
ที่คุณภาคภูมิสงสัยไงว่าเอ๊ะแล้วใครจะดูหมาไม่เห็นมีคนอยู่เลยแต่มันมีภาพเนี้ยอ่าเนี่ยค่ะปล่อยสุนัขออกมาวิ่งเล่นเสร็จเขาก็ขึ้นรถนะคะ แล้วรถก็ขับออกไป ครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนบ้านของเจ๊กั้งขออนุญาตไม่เอ่ยนามก็แล้วกันเพื่อความปลอดภัย เพื่อนบ้านบอกว่าหลังจากที่น้องฟ้าไปให้ข้อมูลกับตำรวจ ว่าโดนสามีเจ๊กั้งทำร้ายร่างกายด้วยเนี่ยเพื่อนบ้านบอกว่าเอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้สังเกตเห็นช่วงที่น้องฟ้าถูกทำร้ายนะตัวเองไม่ค่อยได้อยู่บ้านก็ ครับ

ฟ้ามีประโยชน์ ไหนจะเรื่อง ธุรกิจ เรื่องธุรกรรมทางการ เงินเพราะว่าเอาชื่อไป เปิดบัญชง บัญชีไง ก็เลย อาจจะ สาเหตุนี้หรือเปล่า ไม่ยอม ปล่อย ฟ้าไปไหน ก็มีตอนเช้าเขาก็ปล่อยหมาปกติ ใช่ไหมแล้วก็ช่วงสักพักบ่ายๆเขา เขาออกไป แต่เราไม่เห็นตอนที่เขาออกไปแต่ว่า สักพักหนึ่งอะเขากลับเข้ามาเหมือนมาปล่อยหมาแล้วเขาผู้หญิงนะลงมาปล่อยหมาเสร็จปุ๊บในความคิดนี่นะ อืม ครับ
น่าจะเกี่ยวกับแฟนเก่าหรืออะไรเพราะว่าเขาก็มีแฟนอยู่แล้วอะเขาก็มีแฟนเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว ที่ตามกลับมาอาจจะเป็นเพราะอยากใกล้ชิดแฟนอันนี้พี่คิดว่าอาจจะเป็นเพราะเป็นไปได้ไหมที่อาจจะใกล้ชิดแฟนหรือว่าไม่ ไม่น่าใช่น่าจะเป็น
เหตุผลอื่นมากกว่าหรือว่าเรื่องที่อะไรทำที่ว่าธุรกรรมการเงินอะไรเนี่ยที่เขาเขาใช้ชื่อฟ้าหรือเปล่าก็เขาใช้ชื่อฟ้าเปิดบัญชีไงธุรกรรมทางการเงินทุกอย่างมันเป็นชื่อฟ้า
ถ้าเขาให้ฟ้าไปมันก็ต้องมีผลเสียถูกไหม

มันก็เขาต้องได้รับกรรมอยู่แล้วชาตินี้แน่
ไม่ต้องรอชาติหน้า
เรื่องใช้ชื่อน้องฟ้าเปิดบัญชีธนาคารเนี่ยนะคะ
เราตามให้นะคะเราไปถามทนายเกิดผลแก้วเกิด
ทนายเกิดผลเนี่ยเขาได้มีการให้ข้อมูลผ่านเฟซบุ๊กเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้
นี่ค่ะที่โพสต์เอาไว้นะคะเกี่ยวกับบัญชีทั้งสองบัญชีนะคะ
บอกว่าลำดับต่อไปเนี่ยนะจะตรวจสอบว่าเงินในบัญชีที่เป็นชื่อน้องฟ้า
ที่มีเงินหมุนเวียนตั้งยี่สิบสองล้านเนี่ย
เงินโอนเข้าบัญชีใครบ้างเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงภาษีอะไรหรือเปล่า
ใช้บัญชีชื่อฟ้าเป็นนอมินีหรือเปล่า
ที่แน่มีคนในครอบครัวเจ๊กั้งหนึ่งคน
ติดแฮชแท็กสรรพากรสิงห์บุรี
นี่ค่ะ นอกจากนี้นะคะทนายเกิดผลโพสต์วิดีโอพูดถึงแนวทางการติดตามทางคดีเรื่องนี้
ครับ อืม อ่านี่นะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าความเคลื่อนไหวต่างๆกันต่อไป

มันก็มีสองส่วนนั่นแหละ เรื่องของคดีต่างที่มีคนทำร้ายน้องฟ้าเอาไว้ ใช่

บัญชงบัญชีจะมีใครมาฟ้องมาฟ้องอะไรแล้วฟ้าจะต้องไปแก้ข้อหาแก้ต่างอะไรไหม
หรือ เรื่อง ความเจ็บปวด ใบหน้ารูปร่างร่างกายต่างๆของน้องฟ้าที่มีหมอมาช่วยเหลือละใช่ค่ะ
อาจจะต้องใช้เวลาสองปีค่ะในการฟื้นฟูร่างกายของน้องฟ้านะคะ